กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
กับผมนายถากรตันทศิษย์
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

เกี่ยวกับนโยบาย ของคณะรัฐมนตรี
ในการแถลงนโยบายในวันนี้

กฎหมาย เศรษฐกิจ

และเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรี

จากการแถลงนโยบายของรัฐบาลนั้น
ได้ปรากฏถึงการผลักดัน
และการจัดทำประชามติ
เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูล
แต่ยังไม่มีการลงรายละเอียด
ถึงแนวทางการดำเนินการ
และกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน
เราผมขอยืนยันในนามพรรคไทยสร้างไทยว่า

และผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูล

โดยการแก้ไขรัฐธรรมนูลนั้น

จะยกเว้นหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สอง
และการแก้ไขรัฐธรรมนูลนั้น

ผ่านสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูล
หรือสสร ที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน

ทั้งนี้เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาวิกฤตทางการเมือง
และสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง
นำพาบ้านเมืองออกจากความขัดแย้ง

และสร้างการเมืองที่อยู่บนพื้นฐาน
ของความยุติธรรมอย่างแท้จริง

ประชาชนคือศูนย์กลางของการปกครอง
และทุกฝ่ายต้องเคารพการตัดสินใจ
รวมถึงเจตนารมณ์ของประชาชน
และที่สำคัญที่สุดต้องมีความซื่อสัตว์ต่อประชาชน
ด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจไทยโตต่ำ
เหลื่อมล้ำสูงมานานหลายปี
โครงสร้างของเศรษฐกิจไทย
เอื้อต่อธุรกิจขนาดใหญ่
มากกว่าคนธรรมดาทั่วไป
สร้างความอายุติธรรมทางเศรษฐกิจ
โอกาสในการลืมตาอ้าปากของพี่น้องประชาชน

แม้จะทำงานและพยายามกันอย่างหนักแล้วก็ตาม
ประกอบกับในช่วงเวลาที่ผ่านมา

มากกว่าได้โอกาสสร้างชีวิตที่ดีขึ้น
ดังนั้นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลคือ
การสร้างเศรษฐกิจให้โตได้แข็งแกร่ง
และสร้างโอกาสให้กับคนส่วนใหญ่ของประเทศ

จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้

ได้กล่าวถึงการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัล
เพื่อเตรียมความพร้อมของประเทศไทย
ให้เข้าสู่เศรษฐกิจสมัยใหม่
ก็ผมเห็นว่าเป็นโจทย์ที่ถูกต้อง
แต่ขอเน้นย้ำข้อสำคัญประการหนึ่ง
กล่าวคือการสร้างเศรษฐกิจดิจิทัล

ได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี
ที่มีแนวโน้มเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้อย่างไร
เช่น ถ้ามีหุ่นยนต์ที่ทำงานบางอย่างแทนคนได้
รัฐบาลจะมีนโยบายอย่างไร
ให้คนไทยมีทักษะพอที่จะทำงานร่วมกับหุ่นยนต์นั้นได้
หรือถ้าหากจะต้องมีคนตกงาน
จะสร้างโอกาสใหม่รองรับคนตกงานเหล่านี้ได้อย่างไร
เหล่านี้ประเทศทั่วโลกต่างตื่นตัว
คิดหาแนวทางกันอย่างกว้างขวาง
รัฐบาลจะต้องทำให้ประเทศไทย ไม่ตกขบวนของการเปลี่ยนแปลงนี้
จากประสบการณ์การทำงานผลักดันการสร้าง
โครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีของประเทศ
ผมขอเสนอแนวทางการสร้างเศรษฐกิจดิจิทัล
ที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ซึ่งหัวใจมีสามด้านด้วยกัน

สนับสนุนธุรกิจให้โตได้

และเปิดโอกาสให้ประชาชนตรวจสอบรัฐบาลได้

รัฐบาลต้องสนับสนุนให้คนไทย
มีทักษะที่เข้ากับเศรษฐกิจยุคดิจิทัล
คือทักษะการคำนวณ

ไม่ด้อยกว่าประเทศพัฒนาอื่น

ปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์
แนวทางในการดำเนินการเรื่องนี้
เช่น การพัฒนาทักษะดิจิทัลระดับชาติ

ให้กับประชาชนทุกคนได้เรียนฟรี
กระจายโอกาสให้เข้าถึงทักษะ

คนไทยไม่ว่าจะยากดีมีจน

ต้องสามารถเข้าถึงพร้อมกันได้
สอง สนับสนุนธุรกิจให้โต
รัฐบาลต้องสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความรู้
การแข่งขันและนวัตกรรม
โดยดึงดูดธุรกิจทั้งไทยและต่างชาติ
ให้มีการลงทุนเพิ่มมากขึ้น

มีศักยภาพและความพร้อม

สำหรับธุรกิจใหม่ๆต้องสนับสนุนให้เกิดธุรกิจดิจิทัล
ในระดับท้องถิ่นให้มากยิ่งขึ้น
เปิดโอกาสให้ประชาชนในวงกว้าง
ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเทคโนโลยี
โดยการร่วมร่วมทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน
อย่างที่หลาย ๆ ประเทศกำลังเริ่มทำกันทั่วโลก
ลดกฎเกณฑ์ภาครัฐที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล
โดยนำเทคโนโลยีมาพัฒนา
เพื่อเพิ่มคุณภาพการให้บริการประชาชน
และใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ
ให้ประชาชนสามารถตรวจสอบทวงดุลภาครัฐได้

ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีและควรทำอย่างเร่งด่วนในเวลานี้
คนไทยโดยเฉพาะวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาในยุคนี้
มีไอเดียที่ดีมาก
ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดได้หลายเรื่อง
เพียงแต่ขาดเงินทุนขาดโอกาส
จะเห็นจากคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน
หลายคนเก็บเงินได้ก็ลาออกไปทำธุรกิจของตนเอง
สมัยนี้อาจจะทำคู่ขนานกันไปก่อนได้
เพราะจะได้มีความมั่นคงในอาชีพเดิมด้วย
เพราะหากไปทำธุรกิจใหม่ของตนเอง
จะต้องหาแหล่งเงินทุนอีกจำนวนมาก
หรือหากต้องกู้เงินธนาคาร
ก็ต้องมีเครดิตหรือการค้ำประกัน
หรือมีเงื่อนไขและมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงตามมานั่นเอง
และใช้แหล่งเงินทุนให้กับคนไทย
ที่มีความต้องการสร้างธุรกิจ
รวมทั้งเสริมสร้างสภาพคล่องธุรกิจ
ไทยที่เป็นที่ประสบปัญหา
โดยจะต้องเป็นลักษณะการลงทุนร่วมกัน
ร่วมกับผู้ก่อตั้งคนไทย แล้วแบ่งรายได้

หรือเงินปันผลในระยะยาว
หรือเป็นแบบให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
แต่มีเงื่อนไขการชำระคืนที่ยาว
และไม่ต้องมีการค้ำประกัน
ซึ่งอาจจะทำเป็นรูปแบบคณะกรรมการ
มีผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขาต่าง
มีแนวโน้มประกอบการสำเร็จได้ในระดับใด

ไอเดียของคนรุ่นใหม่ครับท่านประธาน
กองทุนนี้ควรกระจายให้ทุกคนเท่าเทียมกัน

ควรมีการกำหนดวงเงินหรือนโยบาย

สำหรับประชาชนในแต่ละภาคแต่ละชุมชน
ให้มีแต้มต่อในการเสนอไอเดีย
ในการสร้างธุรกิจของตนเอง
และในภูมิลำเนาของตนเอง
เพื่อให้เกิดความยั่งยืนของชุมชนต่อไป
เป้าหมายที่สำคัญกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มนักเรียน
ที่กำลังจะจบการศึกษาและเข้าสู่ตลาดแรงงาน
เพราะเขาเหล่านั้นอาจใช้ช่องทางนี้
สร้างธุรกิจสร้างตัวเองโดยไม่ต้องแข่งขันกันหางานประจำ
โดยเฉพาะนักศึกษาที่เพิ่งจบปริญญาตรีมาใหม่ๆ
ปัจจุบันหางานยากมากเพราะความต้องการของนายจ้าง
มีการจ้างงานน้อยมากทำให้อำนาจการต่อรองเป็นของนายจ้าง
พวกเขาจึงต้องได้รับเงินเดือนน้อยกว่าที่เป็นจริง
เริ่มแรก รัฐบาลอาจใช้ช่องทางของมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียน
ส่งเสริมคนรุ่นใหม่ให้มายื่นเสนอโครงการ
เพื่อขอรับทุนผ่านกองทุนนี้ ซึ่งนอกจากจะสร้างงานใหม่
ให้กับคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งจบการศึกษาแล้วนั้น
ยังเป็นการสร้างธุรกิจใหม่ใหม่ให้เกิดขึ้น
ซึ่งจะเป็นเสมือนเครื่องจักรจำนวนมหาศาล ร่วมกันผลักดัน
และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ใหญ่โตมหือมา
ได้ในระยะเวลาอันสั้นและเป็นไปอย่างยั่งยืนได้ต่อไป
ท่านประธานที่เคารพครับ เศรษฐกิจที่ดี
คือเศรษฐกิจที่โตได้ดี และโตเพื่อคนหมู่มาก
โตไม่จำกัดแค่บางกลุ่ม นี่เป็นโจทย์ใหญ่
ที่ผมอยากจะฝากให้รัฐบาลทำให้เกิดขึ้นจริงให้ได้ครับ
ทั้งนี้เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคตข้างหน้า
จะต้องโตอย่างแข็งแกร่งโตอย่างยั่งยืน
และโตอย่างทั่วถึงครับท่านประธาน
ท่านประธานที่เคารพครับด้านสาธารณสุข
การให้บริการสาธารณสุขตามนโยบายรัฐบาลที่แถลงว่า
ประชาชนจะสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้
โดยบัตรประชาชนใบเดียว โดยเชื่อมโยงฐานข้อมูลทั้งหมด
ให้ประชาชนสามารถเข้าบริการได้ทุกที่ทั่วประเทศนั้น
ผมเห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องเร่งทำ
และต้องรีบดำเนินการโดยเร็ว
ไม่แตกต่างจากเรื่องนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น
เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบมานานแล้ว
และในขณะเดียวกันมีผู้ป่วยล้นล้นโรงพยาบาลเป็นจำนวนมาก
เพราะบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะหมอ
ทั้งทางด้านอายุรกรรมและเฉพาะทาง
มีไม่เพียงพอกับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวัน
การใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกโรงพยาบาลนั้น
คงไม่ใช่แค่การใช้แทนการกรอกประวัติคนไข้
โดยไม่ต้องกรอกประวัติใหม่เวลาไปต่างโรงพยาบาลเท่านั้น
แต่ต้องสามารถใช้สำหรับดึงข้อมูลทั้งประวัติคนไข้
และประวัติการรักษาของโรงพยาบาลทุกที่ที่คนไข้ได้เคยรักษามาทั้งหมด
ลองนึกภาพตามผมครับท่านประธาน
เมื่อประชาชนเดินเข้าไปในโรงพยาบาล ก็สามารถใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวตน
ทั้งประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์จะเห็นประวัติคนไข้ทั้งหมด
เป็นระบบอยู่ในที่เดียวกัน ประชาชนรู้ข้อมูลสุขภาพของตัวเองอย่างละเอียด
ไม่ต้องเชื่อมโยงต่อจากหลายๆแห่งอย่างที่เคยเป็นมา
สำหรับหมอเมื่อเห็นข้อมูลคนไข้
จะสามารถวินิจฉัยโรคได้สะดวกขึ้นและมีความต่อเนื่อง
แม้คนไข้จะรักษาจากโรงพยาบาลอื่นมาก็ตาม
ถ้าทำได้ดังกล่าวนี้นอกจากจะช่วยลดความแออัด
เพราะประชาชนสามารถไปใช้บริการสถานพยาบาลใกล้เคียง
ที่มีคิวน้อยกว่าได้ทันทีแล้ว
ยังเป็นการลดเวลาลดภาระบริการของสถานพยาบาล
ลดค่าใช้จ่ายของประชาชนและที่สำคัญจากการศึกษา
พบว่าสามารถลดงบประมาณด้านสาธารณสุขได้อย่างน้อย

ซึ่งมีบทบาทสำคัญโดยตรงว่า
โครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่นั้น
เป็นโครงการที่สำคัญยิ่งในการยกระดับสาธารณสุขไทย
ตลอดจนเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น
และที่สำคัญจะลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
ที่นับวันจะห่างและแตกต่างกันมาก
ให้มีช่องว่างที่น้อยลง
แต่เนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการใหม่
ซึ่งต้องมีการนำร่องทดลองทดสอบ
รัฐบาลควรรายงานผลการดำเนินงาน

เพื่อร่วมกันพัฒนาโครงการให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน
ท่านประธานที่เคารพครับ ด้านการศึกษา
รัฐบาลได้เขียนนโยบายด้านนี้ไว้น้อยมาก

เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการศึกษาเพิ่มเติม
โดยผ่านกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา
ซึ่งกำหนดไว้ในมาตรา หกสิบแปด แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม
ซึ่งกำหนดไว้ว่าให้มีการระดมทุน
เพื่อจัดตั้งกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา
จากเงินอุดหนุนของรัฐค่าสัมปทานผลกำไร
ที่ได้จากการดำเนินกิจการด้านสื่อสารมวลชน
เทคโนโลยีสารสนเทศและและโทรคมนาคม
จากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชน
และองค์กรประชาชน รวมทั้งให้มีการลดอัตราค่าบริการ
เป็นพิเศษในการใช้เทคโนโลยีดังกล่าว
เพื่อการพัฒนาคนและสังคม
หลักเกณฑ์และวิธีการจัดสรรเงินกองทุน
เพื่อการผลิตและการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา
ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวง

กองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษานี้
ตามกฎหมายมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่ปี สองพัน
กระทรวงศึกษาธิการเพียงแต่ทำหน้าที่ในการออกหลักเกณฑ์
และวิธีการจัดสรรเงินเข้ากองทุนนี้เท่านั้น
แต่การออกหลักเกณฑ์และระเบียบดังกล่าว
มาดำเนินการสำเร็จได้ในปี

หลังจากออกกฎเกณฑ์และระเบียบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้แล้ว
ก็ยังปล่อยระยะเวลาล่วงเลยมาอีก
กว่า แปด ปีจนถึงปัจจุบัน
รวมสองช่วงเวลากว่า ยี่สิบสี่ ปี
ก็ยังไม่เคยมีการระดมทุนใดตามที่กฎหมาย
ให้อำนาจหน้าที่ตนเองไว้
จึงทำให้สถานศึกษานักเรียน
ขาดแคลนอุปกรณ์ในการเรียนการสอน
ไม่ว่าการให้สถานศึกษาได้ใช้อินเทอร์เน็ตฟรี

อาจจะเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายแทนก็ตาม
ตลอดจนการสนับสนุนแท็บเล็ต
ผ่านภาคเอกชนที่จะต้องใช้ในการเรียนการสอน
เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เรียนฟรีเช่นกัน
และให้รัฐบาลชุดปัจจุบันรีบดำเนินการในเรื่องนี้
เพื่อจะได้ปฏิรูปและยกระดับ

ที่เจริญแล้วให้เกิดขึ้นได้จริงต่อไป
ครับท่านประธานที่เคารพครับ

จะเดินทางเข้าร่วมประชุมสามัญองค์การสหประชาชาติที่จะมีขึ้น
ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ที่เมืองนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
ผมขออนุญาตนำเรียนสองเรื่องที่สำคัญครับ
เรื่องแรก ความรับผิดชอบของธุรกิจในห่วงโซ่อุปทาน
ประเทศไทยควรมีจุดยืนในเรื่องแรงงานทาส แรงงานบังคับ
และสิทธิแรงงานในห่วงโซ่อุปทานอย่างชัดเจน
ในเวทีสากลที่ผ่านมา สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในประเทศไทย
มักถูกยกขึ้นมาเป็นข้อถกเถียงและอภิปราย
ประเทศไทยต้องมีความชัดเจนในเรื่องจุดยืน
และทำการปฏิรูปนโยบายด้านแรงงานให้เสมอภาคและเท่าเทียมกัน
จะเป็นการช่วยส่งเสริมศักยภาพในการแข่งขันให้กับธุรกิจไทย
และแสดงความโปร่งใสในการดำเนินการธุรกิจของไทยอย่างยั่งยืน
และเป็นธรรมในเวทีตลาดโลก

ประเทศไทยควรเป็นผู้นำในการหารือเรื่องการปฏิรูป
และพัฒนานโยบายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานข้ามชาติ
เนื่องจากเป็นประเด็นสำคัญในภูมิภาคอาเซียนและระดับสากล
ประเทศไทยต้องจะต้องเป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาแรงงานข้ามชาติ
อาจถูกเอารัฐเอาเปรียบในด้านการจัดหางาน
การจัดทำงานล่วงเวลา จนไปถึงสิทธิแรงงานขั้นพื้นฐาน
แรงงานกลุ่มนี้ควรที่จะได้รับ
ท้ายที่สุดนี้ครับท่านประธาน พรรคไทยสร้างไทย
มีจุดยืนในการเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ชัดเจนว่า
เราจะไม่เป็นฝ่ายค้านที่ค้านทุกเรื่อง
หรือใช้วาธกรรมที่สร้างความแตกแยก
เกลียดชังในหมู่ประชาชน ถ้ารัฐบาลตั้งใจทำงาน
ด้วยความซื่อสัตว์สุจริตจริงใจ
ตามที่แถลงนโยบายไว้ พรรคไทยสร้างไทย
พร้อมให้ความร่วมมือและร่วมเป็นฟันเฟือง
ในการขับเคลื่อนวาระเหล่านี้ให้สำเร็จ
แต่ถ้ารัฐบาลทำไม่ถูกต้องมีการทุจริต
หรือทำให้ผลประโยชน์ของประชาชนต้องเสียหาย
เราจะทำหน้าที่ของเราอย่างไม่หวั่นเกรง
ต่อการใช้อำนาจและหน้าที่นั้นแต่อย่างใด
กราบขอบพระคุณท่านประธานมาเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ครับ

ครับขอบคุณครับท่านถา